สุวัสด์ no problem ดิวล่มครับ

ของดิวนี้ระหว่างชาติพัฒนากล้า

คือชาติพัฒนากล้าเขาแห่มาหรือว่าทางนี้ส่งเทียบเชิญไป

กรจาติกาวนิชว่าตอนนั้นเขาทำอะไรอยู่

คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับปรากฏการณ์ด้อมส้ม
ที่ส่งเสียงไปส่งเสียงไปถึงพักก้าวไกล
บอกถ้ามีกรไม่มีกู

แล้วคนที่คิดแฮชแท็กนี้ขึ้นมาเขาคิดอะไรคุณผู้ชมฮะ
เอาอันนี้ก่อนมีกรไม่มีกูคือทั้งวันนะ
เรื่องมันเกิดตั้งแต่คืนวันศุกร์ใช่ไหม

จนลามาวันเสาร์คนก็พูดถึงแต่เรื่องนี้
แอฟทักษะออนขึ้นอันดับหนึ่งมาแทนค่ะ

ถ่ายรูปร่วมกันเดี๋ยวให้ดูภาพนี่

เห็นไหมคุณแอฟน้องปีใหม่
แล้วมีน้องพี่พิมอยู่ด้วยอ่า
ซึ่งเป็นภาพของคุณพิธาเขาโพสต์เองเลยนี่ใช่ไหม

แต่พูดถึงปรากฏการณ์มีกรไม่มีกูก่อน
บรรดาด้อมส้มเขาทวิตข้อความไม่เห็นด้วย

ที่ไปเทียบเชิญชาติพัฒนากล้ามาร่วมรัฐบาล
เนื้อหาส่วนใหญ่เนี่ยก็เห็นไปในทางเดียวกัน
คืออยากให้พรรคก้าวไกล พิจารณาใหม่ดีกว่า ครับ
เพราะว่าพักเนี่ยเคยระบุว่าไม่จับมือกับทุกพักการเมือง

จนนำมาซึ่งการแชร์ภาพคุณกรจติกาวนิช

ในสมัยที่เขามีจุดยืนทางการเมืองในยุคนั้น
ที่ไปร่วมขบวนกับคุณสุเทพเทือกสุบัน
ก่อนจะนำมาซึ่งการทำรัฐประหารของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ

แล้วมันก็เป็นกระแสกดดันในโซเชียลครับ
จนถึงขั้นก้าวไกลเนี่ยต้องออกมาโพสต์แถลงขอโทษ
และยืนยันว่าฟังเสียงประชาชน
ไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคชาติพัฒนากล้า
คือลองมองตั้งคำถามนี้กับตัวเองนะว่า
จุดยืนทางการเมืองของเราในแต่ละช่วงวัย

ไปร่วมเดินขบวนกับคุณสุเทพด้วยเลย

แต่แค่จุดยืนทางการเมืองอาจจะมีการเปลี่ยนไปคุณผู้ชม

นี่แหละคือการเมืองในยุคนี้ที่เสียงจากประชาชนมันมันส่งไปถึงพรรคเลย

ทีนี้หลายคนอยากจะรู้ว่าใครมันเริ่มวะ
ทีมข่าวเราได้ไปคุยกับคนรีเริ่มชื่อว่าคุณบอม

เขาบอกแบบนี้เขาเห็นว่าพรรคก้าวไกลเนี่ย
ซึ่งกระแสค่อนข้างมากมองว่า

ก็เลยตัดสินใจติดแฮชแท็กนี้ขึ้นมาว่ามีกรไม่มีกู
เพราะคิดว่าคิดว่าอะไรคุณบอมเล่าให้ฟังหน่อยครับ
เริ่มสู่หลักหมื่นเริ่มเราเราคิดว่าพรรคฟังอยู่แล้ว
ครับเพียงแต่ว่าเมื่อเมื่อวานเนี้ยพรรคมีสัมมนา
สสศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับก็คือสามวันโอเค
ก็มีพูดคุยกับสสบางส่วนของพรรคซึ่งรู้จักกันเป็นการส่วนตัว
ครับก็ถามไปว่าการเอาพักชาติพัฒนากล้าเข้ามาไม่โอเคนะ

คุณบอมยังมองถึงการตัดสินใจพลาดของพรรคก้าวไกลด้วยนะคุณผู้ชม
ว่าก้าวไกลไม่ได้กระหายเป็นนายก
ถึงกับยอมเอาพรรคใดก็มาเติมเสียงให้ได้มาก
แต่พรรคก้าวไกลเนี่ยเดินเกมผิดมากกว่า
แต่ก็ถือว่ากลับลำได้ทันครับอันนี้ที่คุณบอมบอก
เขาเชื่อว่าหากท้ายที่สุดแล้วนะ
คุณพิธาแพ้โหวตไม่ได้เป็นนายกก็คือ ได้ไม่ถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงเนี่ยวัน นี้ ขอปร

แต่การมาหักอุดมคติเดิมของประชาชน
ด้วยการหาพักไหนก็ได้มาเติมเสียงให้ได้ครบเนี่ย

โดยที่ไปขัดกับอุดมการของประชาชนและของพรรค
ตรงนี้แหละมันจะทำให้เกิดกระแสแอนตี้
จากประชาชนและผู้สนับสนุนพรรคครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้น้ำแข็งพูดน่าคิดเดี๋ยวก่อนจะไปดูท่าทีของคุณพิธานะ
น้ำแข็งพูดน่าคิดก่อนจะเข้าข่าวนี้ น้ำแข็งพูด ว่าไงนะ คำ ตอบ สุดท้าย คือ

พูดถึงในแต่ละช่วงวัยอุดมการทางการเมือง

มันเปลี่ยนแปลงไปได้ไหมถามตัวคุณผู้ชมเองก่อน
ว่าณยุคหนึ่งในช่วงวัยหนึ่งเราอาจจะ เห็นเห็นต่างกับฝั่งนี้
แต่พอมันผ่านมาเราเห็นด้วยกับฝั่งนี้หรือเปล่าคือพวกเราทุกคน อยาก
แล้วด้วยในยุคนั้นเราอาจจะได้ข้อมูลในจำกัด
การเสพสื่อดอมสำคัญนะ
ซึ่งก็มีสอสอบางคนเนี่ยเมื่อก่อนก็มีแนวคิด
แนวคิดเรื่องของทางการเมืองแบบนึง
แต่วันหนึ่งก็ได้ข้อมูลที่ครบถ้วนอย่างที่ดอมว่า
ก็เปลี่ยนมามีอุดมการทางการเมืองอีกอย่างหนึ่ง

มันมันเป็นสิทธิไหม
หรือว่ามันเป็นเรื่องปกติไหมหรือว่า
เธอจะไปเป็นเสื้อเขียวเธอไม่ได้นะ

แล้วตอนนี้มันเป็นกระแสว่าต่อให้เป็นดารา
เป็นนักแสดงที่เคยสนับสนุนฝั่งหนึ่ง
พอมาวันนี้ความคิดเขาเปลี่ยนไป
เขามองว่าอีกแบบอาจจะดีกว่าหรือเปล่า

คิดวางใจกลางแล้วก็ไม่ได้ชวนทะเลาะ
แต่ชวนคิดว่าเออมันเป็นได้ไหม
มันเป็นได้ไหมอันนี้ไม่ได้พูดถึงกรณีคุณกรณ์อย่างเดียวนะกรณีคุณกรณ์อย่างเดียวนะค่ะ
กลับมาที่เรื่องของมีกรไม่มีกู
ก็ทำให้พิธาพิธาก็โพสต์ขอโทษประชาชนเหมือนกันพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับหัวหน้า
แล้วก็แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับ
ยืนยันจะฟังเสียงของประชาชน
แล้วก็ไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคชาติพัฒนากล้า
ผมบอกเลยนะว่าไอ้เรื่องแบบนี้
ผมไม่เคยเห็นพักการเมืองไหนแบบทำชัดขนาดนี้
อันนี้ไม่ได้ชมแต่ชี้ให้ดูนะครับ
เพราะว่าเมื่อก่อนเลือกตั้งเสร็จก็
ไปตัดสินใจไปจะร่วมรัฐบาลกับใครก็หรือจะไม่ร่วมก็

พอมีกระแสปั๊บเอ้ยเขาถอยนะอะขณะเดียวกัน
มีความเคลื่อนไหวที่เป็นสีสันอันนี้เปลี่ยนอารมณ์เลยนะเปลี่ยนอารมณ์เลยนะ
โพสต์นะครับรูปเขากับลูกสาว
ชื่อเลยนะพี่พิมพ์เหรอ น้องพี่พิมพ์น้องพี่พิมพ์

แล้วก็มีคุณแอปทักษะออนพักสุขเจริญ
นะครับกับลูกสาวน้องปีใหม่พร้อมข้อความบอกว่า
วันนี้ดีใจที่ได้เจอคุณนะครับประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะ
ทำให้ด้อมส้มแล้วก็เอฟซีของคุณแอฟนะ
เชียร์เชียร์ ว่าไงอะ ใช่
อยากให้เป็นคู่จิ้นกันน่ะ อยากให้แบบ อืม อ๋อเหรออ้าวอ้าวอ้าวอ้าวนะครับ
คุณผู้ชมคะต่อเนื่องกันเลยละกัน
เพราะอย่างที่บอกค่ะพอจากมีกรไม่มีกูเราฟังไปแล้ว
ฟังฝ่ายนี้ไปแล้วเรามาฟังฝั่งของชาติพัฒนากล้ากันหน่อยดีกว่า
ว่าสรุปใครเทียบเชิญใครใครขอไปเข้าร่วมกับใครกันแน่
อยากรู้ไหมเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
คือช่วงสายเนี่ยทางด้านฝั่งพักชาติพัฒนากล้า
อย่างประธานพักชาติพัฒนากล้าก็คือคุณสุวัสดิ์ลิปตะพันลบ

มาแถลงข่าวค่ะที่สำนักงานพักชาติพัฒนากล้า
ในอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
นี่เอาจริงนะสีประจำพักของเขาแดงน้ำเงินแล้วก็แบบเหลืองอมส้มเนี่ย
ดูสีเน็กไทสิใช่คนก็เห็นแบบนี้แล้วก็แบบเออเน็กไทส้ม
เอ๊ะสื่อถึงอะไรหรือ เปล่า เอ อทีนี้ค่ะทางพรรคชาติพัฒนากล้าเองเนี่ย
ก็บอกนะคะบอกว่าต้องขอบคุณที่ทางก้าวไกลให้เกียรติเชิญพรรคชาติพัฒนากล้าเนี่ย
ร่วมจัดตั้งรัฐบาลทั้งๆที่ชาติพัฒนากล้าเราเนี่ยได้มาสองเสียง
ซึ่งทางพรรคเองเนี่ยก็ตอบรับในหลักการนะ เพราะว่ายินดีสนับสนุนให้พรรค
ที่ได้รับเสียงอันดับหนึ่งเนี่ยจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จแล้วก็
รายงานให้กับหัวหน้าพักก็คือคุณกรณ์ จติกาวนิชตอนนี้คุณกรณ์อยู่ต่าง
ประเทศ รายงานให้คุณกรณ์ได้ทราบแล้ว เตรียมจัดประชุมกรรมการบริหาร
พรรค อุ้ยเขาก็อะพอได้รับคำเชิญมาแบบนี้ แต่พอยุติการเชิญพรรคชาติพัฒนากล้า
เข้าร่วมรัฐบาลไม่เป็นไร ชาติพัฒนากล้าเองเนี่ยยังเป็นมิตรกับทุกพรรคการ
เมืองไม่ได้เสียใจไม่ได้ผิดหวังแล้วแน่นอนค่ะวลีของพลเอกชาติชายโน
ก็กลับมาไม่ได้มีปัญหานะ ส่วนสาเหตุที่ก้าวไกลยุติการเชิญอันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน
แต่ก็ ยอมรับนะในทุกเวทีดีเบตเนี่ยชาติพัฒนากล้าเนี่ยก็ยืนยันมาตลอด
ว่าจะคงมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ไว้จะไม่แตะต้องลองฟังเสียงคุณสุวัจน์เมื่อวานนี้หน่อยค่ะ
ก็คือฝ่ายพรรคก้าวไกล ได้ติดต่อมาว่า ขอเรียนเชิญ พรรคชาติพัฒนากล้าเนี่ย เข้าร่วมรัฐบาล นะครับ
เพราะว่าขณะนี้เนี่ยการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยยังได้เสียงไม่เพียงพอ
เราไม่ได้เป็นฝ่ายไปติดต่ออะไรกับใครทั้งสิ้นนะครับเราอยู่ของเราเฉย
มาส่งการ์ดเชิญ เราก็รับการ์ดเชิญ แต่ว่าเราขณะที่อยู่ในกระบวนการที่เราตัดสินใจ
ก็พอดีมีเหตุว่าคนเชิญบอกว่าขอยุติการเชิญ แต่เมื่อยุติการเจรจาก็ยุติการเจรจา
ไม่ได้มีอะไรไม่ได้รู้สึกน้อยใจหรือว่าโกรธเกิดไม่มีนะไม่มีนะแฮปปี้
เราเป็นได้ทั้งรัฐบาลเป็นได้ทั้งฝ่ายค้านไม่ได้มีปัญหาเลย no problem.
ขอยืมประโยคของท่านชาติชายก่อน no problem.

ถ้าใครย้อนไปดูว่าคือท่านเป็นคนมีสีสัน
เน็กไทเสื้อท่านออกงานอะไรอย่างนี้

ไม่ได้มีนัยยะทางการเมืองค่ะ

หนึ่งร้อยปีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา
แล้วก็เป็นเน็กไทของคนโคราช

ว่าเอาจริงชาติพัฒนากล้าเนี่ย

แม้ว่าจะไม่ได้ร่วมรัฐบาลสองเสียงของพรรค
ให้คุณพิธาเป็นนายกนี่แหละค่ะคือ

คุณสุวัสดิตอบแบบนี้บอกว่าทุกอย่างเป็นขั้นตอน

แต่ว่าวันนี้นะแค่มาแจ้งให้ทราบเฉย

ไปขอเขาเขามาเชิญเราหรือยังไงก็ได้คำตอบกันแล้วนะคะ
ก่อนจะไปดูผู้ถูกพาดพิง

มีมีคนเข้าไปดูจนกระทั่งติด

ก็มีคนที่เขาไม่ได้เห็นด้วยแบบนั้น
แต่เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นเสียงข้างน้อย

ก็ไม่ได้แสดงอะไรออกมามากนัก
ก็มีนะ คือพี่กำลังจะบอกว่าด้อมส้ม
ที่ไม่ได้แบบอาจจะไม่ได้รู้สึกว่า

ไม่ใช่อ่านไม่เจอเพียง แต่เขารู้สึกว่า ค่ะ

เดี๋ยว ออก มาปั๊บเดี๋ยว มันเกิดการ การ เดี๋ยว พูดไปเดี๋ยวจะโดนโจมตี

ก็ถามใจตัวเองคุณผู้ชมดูว่า

เลือกพรรคก้าวไกลเนี่ยคุณคิดว่า สิบสี่ ล้านคน
เขาจะคิดเหมือนกันหมดเหรอไม่มีทางอยู่แล้ว

คุณสุวัสดิ์ไปแล้วในฐานะประธาน

อยู่เมือง นอก อ่าตั้งแต่เลือกตั้งอยู่ต่างประเทศครับ

เขาไปเมลเบิร์นนะ เขามาเปิดใจนะโพสต์ช่วงสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา ครับ
คุณผู้ชมต้องฟังหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
โพสต์ว่านี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น
หลังการเลือกตั้งผมมาอยู่กับลูกที่ออสเตรเลีย
จนเมื่อวานบ่ายคุณสุวัสดิ์โทรแจ้งว่า

คุณสุวัสดิ์กับผมสรุปกันว่าจะคุยกันวันจันทร์
ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารของพัก

นโยบายสู้ทุนผูกขาดพลังงาน
และจุดยืนไม่แก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
โดยผมไม่เคยติดต่อร่วมรัฐบาลกับใครเลย

และไม่ได้แม้แต่จะคิดว่าจะมีเงื่อนไขต่อรองอะไร

ถึงจะมีความชอบธรรมในการตั้งรัฐบาล
นี่คือหลักประชาธิปไตยที่เป็นจุดยืนของผม
ชาติพัฒนากล้าพร้อมทำงานกับทุกพรรค
แต่เราไม่แตะหนึ่งร้อยสิบสองและเราต้องการเน้นแก้ปัญหาราคาพลังงาน
คุณผู้ชมท่อนนี้เป็นเป็นความรู้สึกส่วนตัวของคุณกรณ์แล้วนะ

ผมโดนด่าฟรีจากทั้งขวาและซ้าย
ผมรับได้ทุกข้อกล่าวหาทุกคำหยาบทุกข้อมูลเท็จ
แต่ที่ผมเสียใจคือผลกระทบที่มีต่อครอบครัวและคนที่ผมรัก
การเมืองที่ผมสร้างผมไม่ได้สร้างบนความเกลียดความกลัว

เชื่อที่อยากเห็นความเป็นอยู่ที่ดีของคนไทยครับ อืม
ก่อนจะนำมาซึ่งโพสต์นี้นะคุณผู้ชม
โพสต์ของคุณกรเนี่ยก็มีคนในครอบครัวคุณกรก็คือ
ภรรยาครับ คุณวรกรจาติกาวนิช
รวมไปถึงคุณแต๊งพงศกรซึ่งเป็นลูกเลี้ยงของคุณกร
ก็มาโพสต์ชี้แจงหลังจากโดนชาวเน็ตทัวร์ลง
แฮชแท็กมีกรไม่มีกูเนี่ย
แล้วส่วนใหญ่ก็บอกว่าเนี่ยคุณกรณ์เคยไปร่วมกับกปปสไง
แล้วก็ไปเรียกร้องให้ทหารยึดอำนาจ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยยังไม่เคยออกมาขอโทษประชาชนในเรื่องนี้เลยคุณผู้ชม
เราก็ให้ฟังฝั่งของคุณกรกับครอบครัวด้วยนะครับ

กูไม่เอาพักใหม่ อืม อีกแฮชแท็กหนึ่งนะ จริง

เพิ่งจะเลือกตั้งได้อาทิตย์เดียว พลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมา ใช่ค่ะ ค่ะ
กูไม่เอาพักใหม่ครับคุณผู้ชมครับผมพูดแฮสแท็กนะ
นี่แหละครับคือมีการไปสืบค้นนะครับสืบค้นตึ๊กตึ๊กตึ๊กตึ๊กตึ๊กตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
แล้วมีคนไปเจอว่ามีอดีตหนึ่งในกรรมการบริหารพัก
ก็คือนายอโนชาหรือคุณโค้ชสกุลธนพันธ์
ถ้าผมอ่านนามสกุลผิดขออภัยด้วยนะนะครับ
เคยโพสต์และวิจารณ์เรื่องการแก้ไขมาตรา
ที่ระบุให้เพิ่มโทษรุนแรงถึงขั้นประหารชีวิตอะไรแบบนี้นะ
คือนายอโนชาเนี่ยเขาแสดงจุดยืนของตัวเองว่า
หากก้าวไกลจะแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนั้นเขาไม่เห็นด้วย
โดยอ้างเหตุผลว่าขัดกับความสงบของบ้านเมือง
ที่พักต่างจับมือกันจัดตั้งรัฐบาลไม่ใช่หรือ
นะครับแต่ก็นั่นแหละครับนั่นแหละ
คือความคิดนี้มันสวนทางกับทางด้อมส้มเขา
ก็เกิดกระแสกูไม่เอาพักใหม่ขึ้นมา
จนพักใหม่ต้องถอยครับถอยออกแถลงการแบบนี้เลยบอกว่า
พรรคใหม่ไม่มีนโยบายแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ให้เป็นโทษที่ร้ายแรงขึ้น
ทั้งนี้พักใหม่จะกำชับและตักเตือนกรรมการบริหารพัก
ที่พูดถึงในสื่อสังคมออนไลน์ต่อไป
พักใหม่ขออภัยในความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนมาณที่นี้ครับ
ก็จบไปอีกแฮสแท็กหนึ่งครับ
ก็นี่แหละอย่างที่บอกค่ะต่อเนื่องนะคุณผู้ชม
แต่ว่าเรื่องของพักใหม่เนี่ยเดี๋ยวเรามาต่อกันหลังเคารพทงชาติ
พักสักครู่เดียวค่ะต่อกันค่ะกับกูไม่เอาพรรคใหม่
รายละเอียดเรื่องนี้เป็นยังไงนะคะ
เพราะว่าทางหัวหน้าพักใหม่เองคุณกฤติทัศน์แสงธนโยธินเนี่ย
ก็มีการเปิดเผยนะ เพราะว่าเห็นความกดดันจากกระแสโซเชียล
ผู้บริหารของพักที่เป็นผู้ประสานเชิญพักใหม่เข้าร่วมรัฐบาล
ก็ต่อสายมาหานะถามเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ทีนี้ก็เลยชี้แจงไปค่ะบอกว่ามันเป็นการแสดงความคิดเห็นส่วนตัว
ของคณะกรรมการบริหารพักคนเดียวเป็นคลิปเก่าสองปีก่อน
แต่ถูกเอามาแปะโลโก้พักช่วงหาเสียงเลือกตั้งเนี่ย
รับนะคนในคลิปเนี่ยเป็นบุคลากรของพักใหม่จริง
แต่การแสดงความคิดเห็นไม่ใช่ในนามพักเป็นเรื่องส่วนตัว
ทีนี้เพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่ายคือฝั่งพักใหม่เองด้วย
ก้าวไกลด้วยขอตัดสินใจละกันถอนตัวจากการร่วมจัดตั้งรัฐบาล
แต่ยังยืนยันนะว่าจะยกมือโหวตสนับสนุน
คุณพิธาให้เป็นนายกรัฐมนตรีลองฟังหัวหน้าพักค่ะ
แม้พรรคใหม่ถอนตัวจากการร่วมรัฐบาล
เพื่อให้เกิดความสบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับ
เพราะหนึ่งเราก็ต้องแสดงความรับผิดชอบ
ด้วยการที่มีบุคลากรของพรรคใหม่นะครับ
ไป ก่อให้เกิดประเด็นความเข้าใจผิด
ระหว่างพี่น้องประชาชนที่เป็น สมาชิก

การถอนตัวออกมามันเป็นเรื่องที่เราแสดงความรับผิดชอบ
เพราะฉะนั้นการที่คุณพิธาจะถูกโหวตให้เลือกเป็นนายก
เราเห็นด้วยในกระบวนการทางประชาธิปไตย
ที่จะต้องมีการเดินสู่รัฐสภาด้วยวิธีการอันถูกต้องตามกติกา
เพราะฉะนั้นพรรคใหม่ยืนยันที่จะเลือกโหวตนายก
คุณพิธาโดยไม่มีเงื่อนไข
นี่ค่ะส่วนทางด้านเอ่อคุณอโนชานะคะ
มีการโพสต์หลังจากที่ทราบว่าพักใหม่ถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลกับก้าวไกล

แล้วก็จะลาออกจากทุกตำแหน่งในพัก
บอกว่าต่อจากนี้การกระทำใดที่ปรากฏเป็นการกระทำโดยส่วนตัว

แล้วก็จะส่งกำลังใจให้หัวหน้าพรรคใหม่แล้วก็สมาชิกพรรคที่ยึดมั่นในคุณธรรมแล้วก็อุดมการณ์ของพรรคด้วยนะคะ ถึงบอกไงว่าความเคลื่อนไหวเนี่ยมันเยอะมากครับ
แค่เมื่อวานวันเดียวนะคุณผู้ชมมันต้องทวนกันหน่อยไหมล่ะว่าณตอนนี้เนี่ยมันเท่าไหร่ยังไงแล้วเนี่ย ค่ะ คือเอา จริงๆนะส่วนตัวผมนะน้องสอง คนผมไม่รู้นะ
ส่วนตัวผมเนี่ยผมเอาใจช่วยนะ
เอาใจช่วยให้พักก้าวไกลเนี่ย
เป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลได้

ผมว่าคนก็เออลองดูดิจะจับได้ไหม
แต่มันยังไงวะดอมพลิกไปพลิกมาเจ็ดวันเนี่ย

ย้อนกลับไปตอนภาพนี้เลยคุณผู้ชม

ย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้น
ไม่ได้เริ่มใหม่ไทยแลนด์กับไทยรัฐนะ

แล้วสวกี่คนที่จะโหวตให้พรรคก้าวไกล

จะมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับก้าวไกลก็

เพราะว่าโดนขุดอย่างที่บอกไปคือเรื่อง

มาตราหนึ่งร้อยสิบสองแล้วก็คัดค้านการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองด้วย

เสียงรวมก็เท่าเดิมสามร้อยสิบสามเสียงครับคุณผู้ชม

ก็ต้องใช้เสียงโหวตจากทั้งสองสภา ค่ะ
ก็คือต้องให้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงเป็นอย่างน้อย
แล้วสวล่ะ ได้เท่าไหร่ละ

สัมภาษณ์ในสื่อต่างและไทยรัฐก็โทรเช็ค

ต่อมาสิบแปดพฤษภาคมมีเพิ่มมาอีกห้า

คุณพีรศักดิ์พอจิต แต่มา ครับ

เงื่อนไขอีกหลายข้อ เช่น

ไปให้พรรคร่วมอะ ไม่มีไม่มี

ศิรัธรานนท์บอกก็คือต้องไม่ให้ใคร

เรื่องนี้มีด้วยเหรอเรื่องนี้ก็ไม่เคย

ก็ลดลงสี่สวน่ะถูกไหม

สามสองแปด สามสองแปดแต่อย่าลืมนะของพรรคใหม่
เขาบอกเขาจะยกมือให้ฮะ ต่อให้ไม่ได้
ร่วมรัฐบาล แล้วก็มีกระแสเรื่อง อ่า

ที่ไม่โหวตให้แน่ก็ยังเท่าเดิมที่

ตรงกลางไม่โหวตให้แน่ๆเลยครับสาม คนอืม

ก็คือบรรดาผู้บัญชาการเหล่าทัพ
และประธานวุฒิสภารวมเจ็ดเสียง

ที่ยังไม่มีคำตอบว่าจะไปทางไหนดี

ดังนั้นตอนนี้พักเก้าไกลและพักร่วมรัฐบาล
ต้องหาทางไปล็อบบี้

สวที่เหลือสองร้อยยี่สิบห้าทางขวาสุดนี่แหละ

เอาขอหกสิบสามจากสองร้อยยี่สิบห้าเนี่ย

ใช่ ในการที่จะแบบไปแบบชี้แจงไปทำความเข้าใจ

ให้ได้อีกหกสิบสามใช่ไหม ครับ

แล้วตอนนี้ก็จะเห็นเสียงมาจาก

หรือแม้พัก ประชาชาติ

เรื่องเสสมรสเท่าเทียม

พอ พอ พออะไร

ผู้จัดการรัฐบาลบอก
พอสามหนึ่งสามพอแล้วมั่นคงแล้วมั่นคงแล้วคุณผู้ชมครับ
แล้วเขาบอกว่าให้จับตาดูนะดูเสียงสวนะเดี๋ยวยี่สิบสามพฤษภาคมเนี่ย
มันอาจจะมีทิศทางที่ดีก็ได้ อ่าพอ พรรคก้าวไกลครับยังจัดสัมมนานะครับ ครับ
อยู่ที่ชนบุรีคุณผู้ชมก็ไปทั้งสสแบบเขตแบบบัญชีรายชื่อนะครับ
รวมไปถึงนะฮะก็คนสำคัญสำคัญของพักก็เข้าไปกันนะครับ
ที่ศรีราชาชนบุรีนะครับคือไม่มีการให้ข่าวเขาทำกันเป็นการส่วนตัว
นายชัยธวัฒน์ตุลาธนคนที่ผมบอกว่าพอเนี่ยนะ
เขาบอกว่าพอเลขาธิการพักเก้าไกลแจ้งว่า
ในฐานะผู้จัดการรัฐบาลขณะนี้สามร้อยสิบสามเสียง

ตามหลักการประชาธิปไตยสากลทั่วไป
และในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมจะมีการประชุมวิสามัญ
สวทราบมาว่า
คือคุณคุณชัยธวัฒน์ทราบนะ
ทราบมาว่าหลังการประชุมน่าจะมีการประชุมหารือ

ถึงแนวทางการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
เลขาธิการพักเก้าไกลและผู้จัดการรัฐบาล
เชื่อว่าสวจะเห็นข้อตกลงร่วม
แล้วยี่สิบสามเขาจะประชุมกันใช่ไหม
น่าจะมีการตัดสินใจเชิงบวก
ต่อการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครับ
ดอมน้ำแข็งก็บอกว่าพักไหนพักไหน
เขาก็ยังแบบเออมีข้ออันนี้มันแน่นไปนะ

ตอนนี้ทุกพักอยู่ระหว่างการพิจารณา

หัวข้อมารวมกันและเป็นข้อตกลงในการจัดตั้งรัฐบาล
วันนี้จะคุยกันกับแต่ละพักเป็นครั้งสุดท้าย
เพราะวันนี้ ยี่สิบเอ็ด พรุ่งนี้นะครับ

สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
วันและเวลาเดียวกับการรัฐประหารเมื่อปี สองพันห้าร้อย

มาดูท่าทีจากนาวากาศเอกสิทธาธิวารีนะครับ
เลขาธิการภักดิ์ไทยสร้างไทยนะฮะ

คือคุณสิทธาแดดดี้แดดดี้บอกว่า
สอนให้เรารู้ว่าการเมืองในรูปแบบกองเชียร์กีฬา
ที่มองว่าทีมที่ตัวเองเชียร์เนี่ยทำอะไรก็ถูกไปหมด
คู่แข่งทำอะไรก็ผิดไปหมดกำลังจะหายไปจากการเมืองไทย
คือการแทงสวนแทงสวน ของประชาชน นะ อืม ค่ะ
กรณีดิวชาติพัฒนากล้าเนี่ยนะครับที่จะเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ย
อันนี้เขานะครับให้ทัศนะย้อนไป
แล้วก็ขอบคุณพักเก้าไกลนะครับแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
กรณีของชาติพัฒนากล้าด้วยการยกเลิก
นะครับการที่จะไปทาบทามจะไปพูดคุยจะตั้งรัฐบาล
พักใหญ่กว่าคนประชาชนใหญ่กว่าพัก
ไปดูความเคลื่อนไหวของอีกฝากฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามเลย
ใครคะอ๋อเป็นไง บ้างมี นะครับอนุทินชาญวีรกูลอ๋อ
รองนายกรัฐมนตรีและวันนี้ยังเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขความเคลื่อนไหวยังไง
หัวหน้าพักภูมิใจไทยอยู่ เกือบสี่โมงเย็นของเมื่อวานนี้ ค่ะ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงคุ้มครองเมืองไทยให้ร่มเย็น
คนไทยทุกคนมีความสุขครับอันนี้เป็นความเคลื่อนไหวจาก
คุณอนุทินและคุณศักดิ์สยามครับ นี่เอาจริงนะระหว่างพี่เบิร์ต
อ่านข่าวดอมอ่านข่าวนั่งไปดูข้อความที่คุณผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube นี่ขอบคุณจริงๆอ่านจนตาลาย มันเป็นสังคมแห่งการแลกเปลี่ยนใช่
เราไม่ได้แบบบอกว่าเฮ้ยเธอกับฉันเห็นต่างคุยกันไม่ได้